ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนโอ้โหข่าวนี้แม่น่าเจ็บใจแล้วก็โหดจริงครับ
ลูกจ้างร้านเกมนะฮะเข้าไปในห้องนอนของน้องเมียในจ้าง
แล้วเอาสายชาร์จเนี่ยโทรศัพท์มือถือรัดคอรัดคอรัดคอเธอจนเสียชีวิตในสภาพเปลือยเปล่า
แล้วหนีไปนะฮะล่าสุดครับบอกเอาไว้ก่อนเลยว่าจับตัวได้แต่อยากให้ดูพฤติการนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักชั้นเดียวขนาดสามห้องนอนครับในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งหน้าบ้านเปิดเป็นร้านเกมนะฮะช่วงที่ผ่านมาปิดเพราะว่าโควิด สิบเก้า ไงครับ
ในห้องนอนฝั่งซ้ายของบ้านนะฮะพบศพนางสาวอัญรินศรีสดหรือว่าน้องวิวอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งเป็นผู้หญิงหน้าตาดีครับน้องนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นในสภาพเปลือยฮะ
มีผ้าห่มเนี่ยปิดหน้าไว้ขออภัยนะครับกางเกงในของน้องถูกถอดลงไปกองอยู่ที่น่อง
ที่ลำคอมีสายชาร์จโทรศัพท์มือถือสีชมพูรัดอยู่หลายรอบนะครับใบหน้าเนี่ยม่วงคล้ำแล้ว
ใกล้กันนะครับพบว่ามีผ้าอนามัยใช้แล้วตกอยู่ในห้องนอนหนึ่งแผ่นคาดว่าจะเป็นของผู้ตาย
ซึ่งญาติบอกว่าน้องเนี่ยมีประจำเดือนพอดีนะครับในห้องเนี่ยข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายครับ
โดยโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์แล้วก็เอกสารของผู้ตายหายไปผู้ต้องสงสัยไม่ใช่ใครที่ไหน
นายทศพลพรบูลหรือว่าดิวดิวอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพนักงานดูแลร้านเกมนี้แหละนะฮะ
แล้วก็มีเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวถูกเก็บไปเรียบร้อยเลยนะครับ
นายยันยงหานบำราชอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้านเกมและเป็นพี่เขยของน้องวิวฮะ
เล่าบอกว่าบ้านนี้อยู่กันสี่คนมีตัวพี่เขาภรรยาแม่ยายแล้วก็น้องวิว
ก่อนเกิดเหตุตอนแปดโมงเช้าเขากับภรรยาเนี่ยคือธรรมดาจะเห็นน้องวิวเนี่ยตื่นไปทำงาน
คือน้องทำงานเป็นแคทเชียร์อยู่ที่ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในอำเภอวารินชำราบครับนะฮะ
ทำไมไม่ตื่นตื่นก็ไปเรียกนี่นี่เราทำภาพให้ดูด้วยไปตื่นแล้วไปเรียกนะฮะ
ไม่ตื่นแล้วไปเรียกปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบครับประตูก็ล็อกจากข้างในเอาล่ะสิ
นี่ฮะพี่เขยไปดูที่หน้าต่างนะครับปรากฏว่าเห็นน้องวิวเนี่ยเอาผ้าห่มคลุมหน้าอยู่
เรียกเท่าไรก็ไม่ตื่นก็เลยปีนหน้าต่างเข้าไปแล้วก็เปิดผ้าห่มอ้าว
โอ้โหภาพนั้นตกใจมากครับเนี่ยฮะตอนจะไปเปิดผ้าห่มคุณผู้ชมนะครับ
คือเห็นสายชาร์จโทรศัพท์รัดคอน้องบิวเสียชีวิตแล้วแล้วน้องเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
นายทศพลพนักงานดูแลร้านที่หายตัวไปเนี่ยคุณผู้ชมครับประวัติเคย
จริงเคยมาเล่นเกมก่อนมาเล่นเกมเล่นบ่อยเล่นบ่อยเล่นบ่อยจนสนิท
ไว้เนื้อเชื่อกันอีท่าไหนไม่รู้ก็เลยจ้างมาดูแลร้าน
เออเพราะเห็นว่าตกงานด้วยแล้วให้พักอยู่ที่ร้านนี่แหละนะครับ
ขณะที่ผลการชันสูตรเบื้องต้นแพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ส่วนผลชันสูตรเรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าต้องรออีก สองถึงสาม วัน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะกรรมมันติดจรวด
ทุ่มที่ผ่านมานี้เองครับตำรวจไปล้อมจับนายทศพลที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอพิบูรมังสาหารแล้วก็เอาตัวมาสอบสวนที่สภ.วารินชำราบนี่
ทศพลรับสารภาพบอกว่ารู้จักกับน้องวิวเมื่อสี่ห้าปีก่อนในผับแห่งหนึ่ง
แล้วคบหากันเป็นแฟนที่บ้านไม่มีใครรู้เลย จากนั้นน้องวิวไปทำงานที่ระยอง
ทศพลเนี่ยมาทำงานที่ร้านเกมนะครับแล้วก็มาเป็นลูกจ้างมาช่วยดูแลร้านเกือบหนึ่งปี
กระทั่งเกิดโควิดนะฮะก็ยังพักอยู่ที่ร้านเกมนี่แหละแม้ว่าร้านจะปิดก็ตาม
เดือนก่อนวิวกลับมาจากทำงานที่ระยองมาทำงานอยู่ที่อุบลก็แอบคบหากันอีก
ส่วนคืนวันเกิดเหตุเขาอ้างว่าเขาปีนหน้าต่างเข้าไปหาน้องวิวตอนตีสองแล้วมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ
แต่นายทศพลอ้างว่าหลังจากนั้นน้องวิวเซาซีเซาซีประมาณว่าเธอมีคนใหม่หรือเปล่า
อะไรแบบนี้เขาบอกเขาโมโหเลยพลั้งมือบีบคอไปเอาหมอนกดหน้าจนน้องวิวเสียชีวิตครับ
คือเขาจะถามผมมีคนใหม่อะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่มีคือผมไม่มีก็คือไม่มีเขาก็เซาซีครับ
ทีนี้ผมก็เลยเหมือนฉุนเฉียวลมฉุนเฉียวคือแบบผมก็ฟึดฟัดแล้วเขาก็เลยจะลองผมก็เลยรีบ
เอามือบีบก่อนครับแล้วก็ผ้าไอเอาเอาหมอนปกไว้แล้วก็ผมก็เอาหมอนออกแล้วก็เอาไปหยิบที่สายครับ

แต่ว่าตอนนั้นที่รัดรอบสองคือแบบไม่ได้รัดอะไรแน่นเลยครับคือแบบมันมันไม่ถนัด
ผมก็เลยเอาหมอนมาปิดอีกทีหนึ่ง ครับก็เหมือนว่าเขาสลบลงไปแล้ว
ถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวของเขาบ้างครับ

เบื้องต้นนะฮะตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
หลบหนีการจับกลุ่มโดยใช้ยานพานะแล้วก็ลักทรัพย์ด้วย
ทศพลบอกว่าเสียใจนะกับที่พลั้งมือทำไปแต่ว่าจะไม่ขอไปขอขมาศพนะ
กลัวแล้วคราวนี้กลัวกลัวตัวเองจะโดนบ้างล่ะ